คุณผู้ชมมาดูเรื่องของการเก็บไม้ไหลลอยน้ำกันหน่อย
เวลาไม้มันไหลมาตามน้ำเนี่ยมีการเตือนกันว่าใครจะเก็บนะครับ
ต้องมีกฎมีระเบียบนะ
เพราะว่าผู้มนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่หนึ่งเชียงใหม่เนี่ยนะครับ
ฝากเตือนคนที่เก็บแบบนี้ขอให้ตรวจสอบไม้กันซะหน่อยนะครับ
ว่าเป็นไม้หวงห้ามหรือเปล่าหรือว่าเป็นไม้ที่ถูกลักลอบตัดมา

ผิดเลยนะ ดังนั้นก็ต้องเตือนกันหน่อยนะครับ
โอ้โหนี่เสี่ยงชีวิตเลยนะ
เออคุณ นี่คือการไหว้ไปตามน้ำที่เชี่ยวกรากลงมาแบบนี้
เพราะอะไรคุณช่วงนี้นะมีฝนตกสะสมฝนตกหนักเกิดขึ้น
ในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็บนที่สูงใช่ไหม
พอน้ำไหลลงมาหลากลงมาแบบนี้ท่อนไม้ส่วนใหญ่ก็มาด้วย
แต่ว่าอันนี้เป็นความเสี่ยงจริงนะครับ
ในการที่ไหว้ไปกลางกระแสน้ำเชี่ยวแบบนี้แล้วไปเก็บท่อนไม้นะครับ
ที่ฝ่ายแม่น้ำน้ำแม่แจ่มบริเวณหลักกิโลเมตรที่สามถนนฮอดแม่เสรียง
ชาวบ้านในหมู่บ้านแม่ลองตำบลหางดงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับ
แม้ว่าจะสวมเสื้อชูชีพแล้วก็ว่ายลงไปแบบนี้ก็ตามนะครับ
โดยใช้แขนอีกข้างพอหยิบไม้ได้ก็กอดท่อนไม้ไว้แน่น
แล้วก็ไหว้กลับมาที่ตลิ่งแต่ว่าหลายคนก็เป็นห่วงไงเรื่องของความปลอดภัยนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าช่วงนี้แหละมีฝนตกลงมาต่อเนื่อง
ก็ทำให้ปริมาณน้ำในฝ่ายเพิ่มขึ้นและไหลแรง
เศษท่อนไม้ไหลมากับน้ำส่วนใหญ่จะเป็นท่อนไม้เนื้อแข็ง
บางทีเนี่ยจะเป็นท่อนไม้หรือจะเป็นเศษไม้ขนาดใหญ่ตลอดถึงมีรากไม้ด้วย
จากนั้นชาวบ้านก็จะรวบรวมกันใส่รถยนต์
ไปขายให้กับช่างแกะสลักและโรงงานเฟอร์นิเจอร์
ส่วนราคาจะขึ้นอยู่กับชนิดและขนาดของท่อนไม้
ซึ่งมีราคาตั้งแต่ สองร้อย ถึง สองพัน บาทนะครับ
ส่วนเรื่องที่ต้องเตือนกันนอกจากเรื่องของระวังอันตราย
จากน้ำเชี่ยวแบบนี้แล้วไหว้ไปกลางแม่น้ำแบบนี้แล้วนะครับ
ทางด้านของผู้มนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่หนึ่งเชียงใหม่
คือพอชูเกียรติพงศิริวัล

ขอให้ตรวจสอบให้ชัดเจนว่าไม้ดังกล่าวเป็นไม้ห่วงห้ามหรือไม่

เพราะการเก็บไม้ไหลลอยเป็นศัพท์ทางกฎหมายเลยนะ

ไม้ไหลลอยตามลำน้ำมีความผิดตามพรบป่าไม้ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ตามมาตรา สี่ ด้วยนะครับ
แล้วก็ขอให้ชาวบ้านแจ้งหรือนำไม้ไปให้เจ้าหน้าที่
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของแต่ละอำเภอ
ทำการตรวจสอบก่อนจะนำไปกระทำอย่างอื่น
เพื่อไม่ให้ประชาชนเข้าใจผิดในภายหลัง
เก็บไม้จากลำน้ำมาแล้วถูกจับกลุ่ม
ถึงจะไม่ได้ไปตัดในพื้นที่ป่าก็ตาม
คือเขาบอกว่ากฎหมายระบุไว้แบบนี้ด้วย

แต่ถ้าคุณเก็บไม้ของกลางแบบนี้มาใช้ประโยชน์
หรือเอาไปทำให้เกิดประโยชน์ก็อาจจะผิดด้วยนะครับ